หลายพื้นที่เขาปลูกทำกำไรมหาศาล

เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่
ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่สวนมะยงชด

จันจินดาเป็นเจ้าของนะครับและได้ใช้พื้นที่เจ็ดไร่
ปลูกมะยงชิดเอาไว้สามร้อยกว่าต้นอีกทั้งที่แห่งนี้ยังติดกับเขาปลาร้า
สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติอีกด้วยครับ
คุณวรรณญาบอกว่ามะยงชิดเป็นผลไม้ตามฤดูกาลที่ขึ้นชื่อของชาวหุบป่าตาด
เพราะมีเกษตรกรเนี่ยปลูกกันเยอะแล้วส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อถึงที่
และในตอนนี้มะยงชิดที่สวนเนี่ยก็ออกผลแบบเต็มต้นเลยนะ
บรรดานักท่องเที่ยวต่างก็เดินทางมาชมความสวยงามที่สวนแห่งนี้
รวมไปถึงเด็ดมะยงชิดชิมกันแบบสดจากต้นเลยครับ
นอกจากนี้คุณวรรณญายังได้มาตั้งร้านขายมะยงชิดอยู่หน้าสวน
อีกทั้งปีนี้ยังมียอดสั่งจองที่
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ
โดยมะยงชิดที่สวนแห่งนี้มีสามไซส์นะครับ
ที่กิโลกรัมละร้อยบาทไซส์กลางกิโลกรัมละร้อยห้าสิบบาท
และไซส์บิ๊กเบิ้มลูกเท่าไข่ไก่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ซึ่งมะยงชิดที่สวนแห่งนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณวรัญญาเป็นกอบเป็นกำนับแสนบาท
ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
คนนี้ทำเงินจริงนะใช่คิดเนี่ยก็เริ่มต้นปลูกวันนี้แล้วกัน
แล้วก็รอไง รอสักวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็เติบใหญ่ให้รายได้กับเรา จริง